ผมไม่รวมมือกับคนเลวหรอกผมไม่ต้องการ
ชูวิทย์ตีแสกหน้า

ต้อนรับเข้าสู่ชูวิตตีแสกหน้านะคะ
วันนี้ก็กลางสัปดาห์แล้วที่มาเจอกัน

แสดงความคิดเห็นมาในช่วงของชุวิตตีแสกหน้า

เราจะได้ทราบว่าคุณผู้ชมเนี่ยร่วมกิจกรรมกับเรานะคะ
คัดเลือกมาเลยห้าข้อความถูกใจ
รอรับเสื้อชูวิตตีแสกหน้าที่บ้านนะคะ
ส่วนใครโชคดีก็รอเปิดดูทางแฟนเพจไทยรัฐทีวี

ส่วนใครถามว่าทำไมดิฉันใส่แล้วครับ
ท้องอยู่นะคะคุณผู้ชมอันนี้อาจจะดูแน่นไปหน่อย
ไม่ไม่แน่นหรอก คุณนิวใส่ก็กำลังดี
ใส่สบายค่ะ ใช่แต่ผมนี่ไม่ค่อยดี
เพราะว่าตอนนี้คุณชูวิทย์ทำงานไม่สบายคุณผู้ชม
อากาศเนี่ยมันเปลี่ยนก็ต้องเตือนท่านผู้ชมไว้ด้วย
ฝนฟ้าตกผมก็มีอายุแล้ว
คุณนิวถ้าวันนี้ผมพูดช้ากว่าปกติ
โดยปกติผมพูด หนึ่งร้อยแปดสิบ คำต่อนาที
โอ้โห แต่ตอนนี้ผมต้องพูดช้าลง

ท่านผู้ชมครับเสียงก็อาจจะน้อยหน่อย
เพราะวันนี้ก็ไปตากฝนมาก็เลยเวียนหัว
แล้วก็พักผ่อนน้อยทำงานหลายอย่างนะคะ
คือชาวบ้านบางคนก็ต้องพูดให้เข้าใจก่อน
มันก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มนี่แหละครับ

มันก็ไว้รัฐบาลเราเอาไว้ใช้จ่าย
ในการให้เงินเดือนข้าราชการ
หรือว่าเอาไปใช้ในการพัฒนาประเทศ

ทีนี้ตอนนี้มันจ่ายกันอยู่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ครับ ก็คร่าวๆผมก็อยากจะพูดให้ท่านผู้ชมไว้เป็นความรู้ค่ะ แวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ภาษีมูลค่าเพิ่มก็คือภาษีที่ถูกจัดเก็บจากสัดส่วนของมูลค่าสินค้าบริการที่เพิ่มขึ้นในแต่ละขั้นตอนการผลิต

ตั้งแต่เอาละแว่นตานี้ละกันเขาผลิตโรงงานผลิต ขาย
คนที่เป็น ผู้ จัดจำหน่าย ซื้อจากโรงงานก็ต้องเสียแวด นะให้โรงงาน ค่ะ อืม
ผู้จัดจำหน่ายเอาไปขายสินค้าแว่นนี้ ให้กับห้าง นะห้าง สรรพสินค้า นะก็ต้องเสีย แวต ให้กับผู้ บริโภค อา ค่ะ
ห้างเอาไปขายให้กับ ลูกค้าลูกค้าก็เสียคือคนสุดท้ายนะครับก็คือคนที่จะต้องจ่าย ลูกค้า
ขั้นตอนการจ่ายจ่ายทุกขั้นตอนทั้งผู้ประกอบการโรงงานก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มตัวนี้แหละครับ
ทีนี้ประการที่สองนำมาใช้ตอนปีไหนครับ

ปี สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะก็ประมาณสักก็เกือบ สามสิบ ปีแล้วนะ แล้วคง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี้มาโดยตลอด ค่ะ
เคยมีเหมือนมีข่าวว่าจะเพิ่มจะเพิ่มแต่ก็มีมติต่ออายุ
คืออย่างนี้ครับท่านผู้ชมก็ท่านที่ทำธุรกิจนะ เขาว่าจะเพิ่มเป็นกี่เปอร์เซ็นต์นะ
เพิ่มเป็นสิบ สิบเปอร์เซ็นต์นะฮะซึ่งผมในความคิดผมเนี่ยก็คงเป็นไปไม่ได้
ทุกรัฐบาลเนี่ยก็มีการขยับนะต่ออายุเวลาคือใน สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะฟังดีๆนะฮะ ภาษีมูลค่าเพิ่ม สิบเปอร์เซ็นต์
เขาบอกว่าหนึ่งในเก้าก็คือหนึ่งเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาก็จะให้แก่ท้องถิ่น
เพราะว่าท้องถิ่นก็ต้องมีเงินบริหารนะท่านอย่างเช่นกรทมอย่างนี้
หรือว่าต่างจังหวัดอย่างนี้ส่วนเก้าเขาเอาเข้ารัฐบาล
แต่เมื่อดูแล้วเนี่ยโอ้มันท่าทางมันจะมันจะเยอะนะ
เศรษฐกิจไม่ค่อยดีเอาอย่างนี้ละกันคงไว้ที่ เจ็ด
ก็จะมีการขยับว่าตัว สิบเปอร์เซ็นต์ ไม่เอาเอาแค่ เจ็ดเปอร์เซ็นต์
สิบเปอร์เซ็นต์ขอเลื่อนไปก่อน เป็นการเลื่อนนะไม่ได้เป็นการยกเลิก อืม ค่ะอา

ถูกต้องครับทีนี้การการที่เลื่อนเนี่ยก็หมายความว่า
บางคนก็อาจจะเป็นกังวลว่าเอ๊ะแล้วมันปีหน้ามันจะใช้หรือเปล่า
ก็คงไม่ได้ใช้หรอกครับเพราะเขาเลื่อนกันมาเป็นสิบสิบปีแล้ว
ถึงเวลาก็เลื่อนไปต่อไปเรื่อยแบบนั้น
เพราะอะไรมันเป็นไปไม่ได้เหรอคะหรือว่ามันจะกระทบต่อ
บาลต้องคำนึงถึงหลายอย่างด้วย
สิ่งหนึ่งที่รัฐบาลจะคำนึงก็คือภาวะเศรษฐกิจ
พูดง่ายว่าแหมคุณเอ้ยค้าขายยังไม่ดีรัฐบาลจะมาถอนขนห่านเหรอ
รัฐบาลจะมาเรียกเก็บภาษีเพิ่มขึ้น
โอ้จะตั้งสิบเปอร์เซ็นต์ใครจะไปจ่ายไหว
ทำไปทำมาไอ้สิบเปอร์เซ็นต์ไม่จ่ายก็พลอยที่ทำให้มันแบบเหมือนกับไม่มีขึ้น
ก็คือพูดง่ายว่าภาษีเนี่ย
เป็นสิ่งที่รัฐบาลควรที่จะได้มา

ถ้าเกิดบางคนเขาบอกเสียเยอะอย่างนี้ไม่จ่ายดีกว่า

การจ่ายภาษีก็ควรที่จะเป็นความตั้งใจ
ของประชาชนของผู้ที่ทำธุรกิจประกอบการค้าที่จะจ่ายภาษีนี้ ค่ะ
แต่ถ้าเกิดคนจ่ายมองเห็นว่ามันสูงเกินไปหาทางหลบดีกว่า
รัฐก็เหนื่อยนะครับในการที่จะต้องไปค้นหาดู

เพราะฉะนั้นลักษณะเดียวกับภาษีนิติบุคคลที่สมัยก่อน

ครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมาเก็บซะยี่สิบ
เสร็จแล้วจ่ายกันหมดดีกว่าไหม
คือลดลงให้คนที่แบบ เคยจ่ายเยอะจ่ายน้อยลง ถูกต้องครับ

หรือว่าคนจ่ายก็เพราะจำเป็นจริง เออดีไหม

กิจกรรมที่เกี่ยวกับการขายสินค้าที่มีขั้นตอนเช่น

การชำระเงินการชำระเงินบางส่วนการรับผิดเสียหาย
คืออันนี้เป็นภาษาของทางภาษีนะ
แต่โดยรวมก็คือภาษีมูลค่าเพิ่มจัดเก็บกับทุกคน
ประชาชน หมดเลย บุคคลธรรมดา นะ
นิติบุคคลผู้ประกอบการ
พูดง่ายว่าเก็บมาได้ผู้นำเข้า
ผู้ให้บริการขายส่งขายปลีกส่งออกนำเข้า
ลูกค้าจนถึงคนสุดท้ายแหละครับก็คือผู้บริโภค
จ่ายมากจ่ายน้อยนี่ขึ้นอยู่กับอะไรไหมคะ?

คนนี้ซื้อเจ็ดเปอร์เซ็นต์เท่ากันหมดนะครับภาษีมูลค่าเพิ่มคือเจ็ดเปอร์เซ็นต์
ในเจ็ดเปอร์เซ็นต์เนี่ยเขาก็บอกว่า หกจุดหนึ่ง เนี่ย

จุดเจ็ดเอาเข้า ท้องถิ่น ท้องถิ่น
เข้าท้องถิ่นหมายความว่าก็ให้เพื่อท้องถิ่นจะได้มีเงิน
ในการบริหารจัดการเป็นไปไม่ได้ที่ว่าจะให้รัฐบาลกลางส่งไป
ส่งไปท้องถิ่นก็ต้องมีรายได้ของตัวเองด้วยนะฮะ
ก็คือจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์เขาจะส่งให้ท้องถิ่น
ท่านที่มีห้างสรรพสินค้าใหญ่ ไปเปิดอยู่ในท้องถิ่น
ก็คงจะ ดีใจนะดีใจเพราะอะไรครับเพราะว่าเออธรรมดาเก็บ ทราบดีอยู่แล้ว
ก็ส่งน้อยจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์นะฮะ
เมื่อมีธุรกิจใหญ่ไปเปิดอยู่ในพื้นที่ก็จะได้เก็บภาษีได้เพิ่ม
เงินที่ส่งให้กับท้องถิ่นก็สามารถจะเอาไปบำรุงเอาไปพัฒนาท้องถิ่นได้
นี่ก็คือหลักการของเขานะครับทีนี้ท่านผู้ชมที่กังวลก็คงไม่ต้องกังวล
เพราะว่าทางผู้ที่เกี่ยวข้องทางรัฐบาลเขาก็มายืนยันแล้ว
คงไว้เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้เพิ่มอะไร นะฮะอย่าไปกังวลอย่าไปตกใจอย่าไป ฟังใคร ค่ะ อืม ค่ะ
เพราะเดี๋ยวนี้มันข่าวลือเยอะนะ
ข้อมูลมันออกมาหลากหลายแหล่งบางทีอาจทำให้เข้าใจผิดตกออกตกใจ
ก็คือจริงแล้วมันก็เหมือนเรายังคงใช้ชีวิตปกติแหละ

เหมือนเดิมคือบางทีเนี่ยเขารวมเจ็ดเปอร์เซ็นต์อยู่ในสินค้าแล้ว
นะครับท่านผู้ชมครับไม่ได้เขาไม่ได้บวกเพิ่มขึ้น

เราจ่ายเท่าเดิมจ่ายร้อยบาทจริงเขาก็มีภาษีมูลค่าเพิ่มเจ็ดบาทอยู่ในนั้น

ไม่ได้บวกเพิ่มก็พูดง่ายว่าราคาสินค้าเขาจะได้อยู่เก้าสิบสามบาท
บาทเนี่ยก็จะมีหน้าที่เขาไปนำส่งให้กับรัฐบาล
นะครับ เอาละครับ ทีนี้ เราจะไปคุยกันเรื่องสำคัญอีกเรื่องหนึ่ง นะ ค่ะ
เกินเอาไว้ท่านผู้ชมจะได้ไม่ต้องเปลี่ยนช่องไปไหน
เรื่องอะไรดิฉันเห็นเล่มแดงนี่ดูเหมือนเป็นทีสิทธิ์หรือยังไงคะ
คือเล่มนี้สมัยที่ผมเรียนหนังสืออยู่นะฮะ
ก็ขอที่จะพูด กล่าวถึงหน่อยไม่ได้ว่าจะไปอ้างนะฮะเมื่อสมัย
ผมเรียนหนังสือเขาก็อาจารย์เขาก็บอกว่าเอ้าทุกคนนะจะต้องทำอะไร
ทำงานวิจัยออกมางานวิจัยนะครับ
เป็นภาคนิพลนะครับสำหรับผู้ที่ศึกษา ระดับปริญญา
ทีนี้อาจารย์ผมก็ยกมือถามอาจารย์ว่าอาจารย์ครับแล้วผมจะทำอะไรดี
บางคนก็ทำเกี่ยวกับการปกครองเพราะว่าผมเรียนรัฐศาสตร์
อันนี้คือรัฐศาสตร์ รัฐศาสตร์
บางคนเขาก็ทำเรื่องการท้องถิ่นเรื่องนู้นเรื่องนี้
อาจารย์เขาบอกว่าทำเรื่องที่เรารู้ดีที่สุด

ผมก็ต้องทำเรื่องที่ผมรู้ดีที่สุดล่ะครับ
เดี๋ยวเบรกหน้าเรามาพูดว่าอะไรที่ผมรู้ดีที่สุด
ลองเดากันดูคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวช่วงหน้าตีแสกหน้ากันเรื่องนี้

ชูวิทย์ตีแสกหน้า
เชื่อว่าคุณผู้ชมหลายคนคงเดากันถูก

สิ่งที่คุณชูวิทย์ถนัดที่สุดนั่นก็คือ

ที่เรียกว่าธุรกิจนอกระบบ

ธุรกิจนอกระบบซึ่งเขาบอกว่าเป็นการศึกษานะครับ
กรณีการค้าบริการทางเพศในสังคมไทย

อันนี้คุณนิวครับตั้งแต่สิบปีที่แล้ว
งานวิจัยนี้ สิบปีที่แล้ว ค่ะ งานวิจัยนี้แต่ไม่ได้ล้าสมัยเลย

เพราะว่าผมแบ่งโครงสร้างของธุรกิจ
ธุรกิจทางเพศไว้อย่างนี้ครับ

คือชายเนี่ยเขามีบาเกนะฮะ
เดี๋ยวผมจะต้องเขียนให้ดูสักเล็กน้อย

เขามีทั้งชายและหญิงนะคุณนิวครับ

การค้าบริการ

ก็พูดง่ายว่าเรื่องเซ็กแล้ว
ก็สถานบริการเนี่ยนะคะแบบนี้นะคะ ครับ

คือค้าผู้ชายด้วยไม่ได้มีแค่ค้าผู้หญิงที่เรา

รู้จักกันก่อนเลยบาเก นะครับ ค่ะ

เขาก็มีพวกที่เกี่ยวข้องกับ

บาเบียบาเบีย

เสร็จแล้วก็ยังมีของผู้หญิงเนี่ย
ออกมาเป็นพวกโรงแรม

ข้างถนนเนี่ยท่านคงจะรู้จักในกรุงเทพเองเนี่ย

ซึ่งเดี๋ยวนี้เพิ่มปริมาณขึ้น
มีผู้ที่จัดการ
ค่ะเหมือนนายหน้าเหมือนแม่เล้าอย่างนี้ ที่เราที่ที่ท่านผู้การปคมปราบการค้ามนุษย์เนี่ย
ท่านอะไรอะท่านจับอยู่เรื่อยแหละ ทีนี้มาอีกอันหนึ่งก็คือ อาบอบนวด
อ่าอาบอบนวดนะฮะอาบอบนวดอันนี้มาถึงเนี่ยมันก็มีพวกอีกเกี่ยวข้องอีก
โอ้โหมันโยงเยอะโรงน้ำชาซึ่งเดี๋ยวนี้เนี่ยคงจะไม่มีจะมีน้อยลงนะฮะซ่อง
โอ้ซ่อง ซ่องมันต่างจากพวกโรงแรมยังไงคะ นะฮะอ่า เอ่อเกะต่างกันครับเพราะโรงแรมเนี่ย โรงแรมเนี่ย คือต้อง
มันมีการบริการหมายความว่าคุณอาจจะพาคนที่อื่นนัดแนะกันไปเจอกันที่โรงแรม
แต่ของซ่องนี้เขาแพ็คเกจเขาอยู่ที่นั่นเลย ครับเขาประจำอยู่นั่นเราไปตรงนั้นเลย
คาเฟ่นะฮะ คาเฟ่นะฮะอ่าคลับ นะฮะบาร์ คาเฟ่ คลับ อู้เยอะมากค่ะ
ค็อกเทลแล้ว คาราโอเกะ โอ้โหยังไม่หมด คาราโอเกะนี่ก็ถือว่าเป็นหนึ่งในสถาน
โอเกะเป็นสามารถเปิดเผยได้ครับหมายความว่าเปิดเผยคือหมายว่า เอาไปอยู่ในคาราโอเกะเนี่ย
แล้วร้องเพลงร้องไปร้องมาก็ขายบริการด้วยนะฮะนอกจากนั้นแล้วยังมีในรูปแบบแฝงนะ
คือ อ้าวทำตัวเป็นนักศึกษา อ่านะฮะ เขาเรียก sideline หรือเปล่าคะ
Sideline นี่ก็อาจจะอาจจะได้ถ้าเรียก sideline เพราะ sideline คือไม่ประจำ
อันนี้ก็คือลักษณะรูปแบบของการค้าบริการ ของในสังคมไทย
ผู้หญิงดูมีเยอะกว่าผู้ชายนะคะ เพราะว่าผู้หญิงต้องเยอะอยู่แล้วครับนะ
ก็ต้องบริการคุณผู้ชาย หรือท่านผู้ชมทราบไหมครับว่ามีผู้ที่เกี่ยวข้องกับการขายบริการเนี่ย
สักกี่คนที่เป็น ทั้งชายและหญิงเนี่ยผมคงไม่ต้องไปพูดว่านะ เอาเอาเอาเอา ถามผม
ใครคะเจ้าของ

หมายถึงคนที่เกี่ยวข้อง
มีผู้ที่เกี่ยวข้องกับต่ำกว่าอายุสิบแปดอยู่ ถึงหนึ่งแสนคน

แม้ว่าจะเป็นปีห้าศูนย์นะฮะ
ในปัจจุบันเนี่ยการค้ามนุษย์ของประเทศไทยมีกฎหมายลงโทษที่รุนแรง
และเจ้าหน้าที่ก็ทำงานกันอย่างแข็งขัน
มีการระบุสีว่าอย่างในกรุงเทพมีอยู่สองเขตที่เป็นสีแดง
คือสีแดงเนี่ยปัญหาการค้ามนุษย์ที่รุนแรง

ห้วยขวางกับพระนครนะครับ
เขาว่าอย่างนั้นทางตำรวจเขาว่าอย่างนั้น
แล้วก็พื้นที่อาจจะเป็นพื้นที่จังหวัดขอนแก่นเป็นหัวเมือง
ก็จะระบายสีไว้หมายความว่าถ้าสีแดงเนี่ยการค้ามนุษย์ที่รุนแรง

ค่ะย้อนไปสิบปีที่แล้วโดยประมาณ
มีผู้เกี่ยวข้องถึงหนึ่งล้านคน
ผู้ที่เกี่ยวข้องเนี่ยใครครับผู้ที่เกี่ยวข้อง
จะไล่มาหมดเลยครับตั้งแต่พนักงานเสิร์ฟ
ผู้ที่ทำงานภายในสถานบริการ
ผู้ที่เกี่ยวข้องผู้ที่เป็นผู้ชี้นำ
ผู้ที่เกี่ยวข้องในธุรกิจการค้าบริการทางเพศเนี่ย
ถึงหนึ่งล้านคนนะฮะแน่นอนครับที่ท่านเห็นเนี่ย
ก็อาจจะเป็นแบบว่าอาบอบนวดนี่มันช่างชัดเจนนะ
อืมใช่จะเห็นภาพชัดหน่อย
ท่านเห็นได้ชัดเจนซึ่งเดี๋ยวเบรกต่อไปเนี่ย
ผมก็จะเจาะลึกไปให้ดูนะครับ

ค่ะ อันนี้คือคือทั่วประเทศหรือเปล่าคุณชุวิต โอ้โห

เท่าไหร่คะ?

ที่เขาต้องว่ามีห้าหมื่นเนี่ย

เขาก็ต้องการทำให้ดูน้อยเราก็เข้าใจ
ในความเป็นจริงเนี่ยมันมีผู้เกี่ยวข้องมาก
และที่ต่ำกว่าสิบแปดเนี่ย

ก็มีร่วมแสนคน

เอาละงั้นบอกคุณเอารอเจาะไปที่ไหน

แถวเพชรบุรีแถวกรุงเทพนี่แหละ

อันนี้ผมถามอาจารย์ยังไม่รู้เลย

เพราะว่าตอนสมัยก่อนอาจารย์เขาบอกเขาไม่เคยเที่ยว

อันนี้ฉันทายว่าเป็นร้อยไหมคะ?
ต้องเป็นร้อยอยู่แล้วครับ สองร้อย สองร้อย

มีการเข้ามีการออกตลอดเวลา

ที่หนึ่งเนี่ยผมตั้งไว้อย่างต่ำเนี่ยหนึ่งพัน
คนครับ หนึ่งพัน คน
นี่คุณอย่าไปคิดว่าชูวิทย์ฝอยหรือเปล่า
คนจะมีที่เขาไม่ได้มาทีละพันคน
นี่ครับ ถูกไหมครับ โอเคค่ะ

สถานที่ต่างซึ่งเขามีสตูดิโออย่างนี้เขาอาจจะมีรายชื่ออยู่

อันนี้ก็เช่นกันครับอาบอบนวดก็ไม่ได้ทำงานทุกวัน
สามร้อย ถูกไหมครับ สับเปลี่ยนกันไป

ดังนั้นนะคุณนิวทราบไหมครับว่าสถานบริการประเภทอาบอบนวดเนี่ย
มีทั้งหมดอยู่กี่แห่งที่ถูกกฎหมายนะ
เอาถูกกฎหมายก่อนนะ ในกรุงเทพไหม?
ในกรุงเทพก็ได้หรือทั้งประเทศไทย
ประเทศไทยเนี่ยตามที่เขาบอกว่ามีใบอนุญาตที่ถูกต้อง
เท่าไหร่คะ?

หมายถึงว่ามีใบอนุญาตมีใบอนุญาต๑๒๐แห่ง
อันนี้แน่นอนครับว่าตัวเลขมันคงไม่ใช่อย่างนี้
แต่อันนี้เอาเป็นว่าที่ถูกต้องก่อนนะครับ
แห่งเนี่ยก็ถ้ามีที่ละพันคนเนี่ยนะก็
คูณกันเข้าไปใช่ ได้แสนไหม
ได้แสนแล้วนะ เออได้แสนแล้วนะ ถึงแสนสอง
เอาเป็นว่าถ้าแสนเนี่ยแสนสองแล้วเห็นไหม

คุณเชื่อตัวเลขผมหรือยังแต่ว่าเอ๊ะมันมากไปหรือเปล่า
บางที่เล็กเอานะเล็กผมให้หารสองเลย
ตัวเลขสถิติผมในภาคนิพนธ์ของผมเนี่ยนะ
ผมให้หารสองเลย อะหารสองเหลือหกหมื่น นะฮะ เหลือหกหมื่น ค่ะ
ดังนั้นก็จะเห็นด้วยว่าถ้าธุรกิจนี้ประเภทเดียวเนี่ยมีถึงหกหมื่นแล้ว
ยังไม่รวมโรงแรมหัวถนนโทรศัพท์

คาราโอเกะที่เกี่ยวข้องกับการค้าบริการ
คือผมต้องขอโทษไม่ได้ทุกที่นะครับ
เดี๋ยวจะมีคนมาต่อว่าผมไม่ได้ทำผมเข้าใจครับนะฮะไม่ได้ทุกที่นะครับ
แต่เมื่อมันมีอะไรครับที่ผมเคยพูดอยู่เสมอ
สุรานารี ดนตรี ค่ะ มีสุรามีดนตรีมีนารีมันเป็นส่วนประกอบ นะอันนี้ยังไม่ได้พูดถึงคาราโอเกะ
คาราโอเกะทั่วประเทศไทยนี่คุณว่าเยอะไหม?

เป็นหมื่นไหมผมว่าเป็นหมื่นนะเลยหมื่นด้วยเลยหมื่นที่ด้วย
โกโก้อาจจะเป็นที่นะครับบาเบียนี่ก็เยอะในสถานที่ที่เป็นสถานพัทยาล่ะ
ใช่ ที่ฝรั่งเยอะก็มีนะสุขุมวิทน่ะ ภูเก็ตล่ะ
เยอะนะครับที่ สุขุมวิทนะฮะบาเกล่ะนะฮะ ทีนี้ทั้งหลายทั้งปวงนี่ ใช่ไหมคะ อ่าอ่าอ่า
ในขณะนี้เนี่ยอาจจะดูแล้วเหมือนกับแบบเอ๊ะพวกนี้มันจะน้อยไปแล้ว
ปัจจุบันเนี่ยใช้โทรศัพท์
ไลน์ค่ะคุณผู้ชม ใช้ทางไลน์ฮะ
ทางไลน์ในการที่ส่งรูปภาพในการสื่อสาร
ค่ะ โทรก็ได้ส่งคลิปส่งรูปก็ได้ รูป คลิป
รูปคลิปในการสื่อสารนัดหมาย
ส่วนสถานที่นี่แน่นอนครับเยอะแยะครับที่จะนัดหมายกัน
ทีนี้ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นนวัตกรรมที่ในการรูปแบบ
ซึ่งสะดวกไหม?

ต้องใช้อะไรเยอะแยะไหม
ไม่ต้องเลยโทรศัพท์เครื่อง เดียว ค่ะ ขอ อนุญาตไหม

ต้องมีใบอนุญาตต้องมานั่งรวมตัวกัน
ดังนั้นสถานบริการต่างเหล่านี้

น้อยลงครับเริ่มน้อยลงเริ่มน้อยลง

หนึ่งในการที่ไม่ประสบความสำเร็จเนี่ย

หนึ่งมันต้องจ่ายค่าใช้จ่ายอะไรหลายอย่างไหมคะ
คือเขาจะต้องทำไมครับเขาต้องประหยัดใช่ไหมครับ
วิธีการประหยัดเนี่ยที่วันนี้มีข่าวเนี่ยก็คือ
ถ้าเป็นสถานบริการอาบอบนวดเนี่ยเขาต้องทำไมครับ
อาบอบนวดที่เขาใช้น้ำ
น้ำใช้เยอะไหม
เยอะสิก็อาบอบนวดชื่อก็บอกว่าอาบก็ต้องอาบน้ำ
เอางี้เอางี้แหมผมผู้เชี่ยวชาญใช่ไหมไหน
จะพูดเรื่องอ่าง เออนี่อ่างว่ารูปอ่างเลยคุณว่าในอ่างใบเนี้ย เออ เจ้าพ่ออ่างว่ายังไง น้ำกี่ลิตร ดิฉันก็ไม่ได้ลงอ่างบ่อยๆนะที่บ้านก็ใช้ฝักบัว
ใช้ประมาณห้าร้อยถึงหนึ่งพันลิตร เฮ้ย เออ
จริงเพราะแค่ชักโครกก็เป็นหลายสิบลิตร ใช้ห้าร้อยถึงหนึ่งพันลิตร
จริงค่ะ นะครับเอาเป็นว่าถ้าเกิดวันหนึ่งเนี่ย

ห้าร้อยถึงพันลิตรคูณสาม

ถึงสามพัน ลิตร ต่อครั้งหนึ่งถูกไหมคะ พันห้าถึงสามพัน นะครับ ครับต่อครั้ง
ต่อการใช้ต่อครั้งครับเพราะว่ามันใช้สองชั่วโมงวันหนึ่งก็ใช้สักสามรอบ

ต่อต่อการใช้หนึ่งห้องมีร้อยห้องไง

คือบริเวณที่ที่เขาใครนะรองอธิบดีกรม

กรมน้ำบาดาน ท่านให้ข่าวมาท่านบอกโอ้โหสถานบริการอาบอบนวดเนี่ย
ลักใช้น้ำกันเยอะเดี๋ยวเราพูดกันเบรกถัดไป
ให้เห็นว่าการใช้เยอะเพราะอะไรแล้วก็การรูปแบบของการค้าบริการทางเพศ
เดี๋ยวนี้เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้างครับ
โอ้โหเป็นเรื่องใหม่ที่ไม่เคยรู้เพราะฉะนั้นอย่าเปลี่ยนช่องไปไหน
อย่าลืมส่งไลน์มาลุ้นเสื้อกันด้วยพักสักครู่ช่วงหน้าตีแสกหน้ากันต่อค่ะ
เรียกว่าเหมือนเป็นลายแทงเหมือนกันนะคะที่บอกถึงประเภทของธุรกิจค้าบริการทางเพศ
เราคุยค้างถึงธุรกิจอาบอบนวดเพราะว่าเป็นธุรกิจหนึ่งที่ต้องใช้น้ำเยอะมาก
และก็มีการเลี่ยงการจ่ายภาษีเหรอจ่ายค่าน้ำ
ค่าน้ำเอาอย่างนี้ก่อนที่จะไปตรงนั้นเนี่ยผมจะพูดถึงสาระของธุรกิจนอกระบบ
ซึ่งผมศึกษาไว้นะเป็นทางวิชาการนะ ท่านผู้ชมครับ ค่ะ
ผมเอาให้ดูผมไม่ได้ว่ายกเมฆขึ้นมานะฮะ
หรือว่าไม่ใช่ว่าผมอยู่ผมเขียนมา นะนี่ครับ ค่ะ
นี่เป็นงานวิจัยที่ มีการรับรองมีการตีพิมพ์โดยสถาบันการศึกษาเลย เป็นงานวิจัยของผม
ปัจจุบันนี้ก็ยังอยู่ในห้องสมุดในสถานที่ซึ่งเป็นที่ให้วิชาความรู้ผม
ผมเรียนปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาโทที่มหาลัยธรรมศาสตร์ ค่ะ
คณะรัฐศาสตร์ตอนปริญญาตรีผมเรียน

ถามว่าตัวเลขเนี่ยผมเป๊ะไหม

ผมก็ถึงบอกว่าโดยสรุปแล้วเนี่ยนะ

ถ้าเกิดเป็นสถานบริการอาบอบนวด

ส่วนถ้าเกิดเป็นเรื่องเกี่ยวข้องกับ

เรื่องเกี่ยวกับสถานบริการอื่น

ถึงเจ็ดหมื่นขึ้นไป

เดินเข้ามาเพราะว่ามันเป็นงานที่ไม่ได้มีเกียรติ

ดังนั้นการที่มีปัจจัยซึ่งผมเนี่ย
ทั้งสัมภาษณ์
เอาจากประสบการณ์โดยส่วนตัวผม
ก็คือหนึ่งปัจจัยทางด้านวัตถุนิยม

วัตถุนิยมอยากได้กระเป๋า

ว่าวัตถุนิยมเนี่ยนะฮะ
ก็ต้องหมายความว่าปัจจุบันนี้

ยังไม่ต้องไปถึงกระเป๋า

บางคนเมื่อเขาเข้ามาในกรุงเทพ

พอเข้ามาในกรุงเทพก็เห็นว่ามี

อันนี้ไปว่าไม่ได้ว่าบ้าวัตถุนิยม

ในความคิดของผมแล้วผมดูอยู่เนี่ย

อยากมีชีวิตที่ดีขึ้นกว่าที่ตัวเองเป็นอยู่

ว่ายี่ห้อเอาแล้วถ้าเกิดเรา

ปัจจัยข้อที่สองเขาบอกว่าเรื่องความยากจน

การที่เป็นคนเด็ก

คนต่างจังหวัดเนี่ยครอบครัวก็อาจจะรอความช่วยเหลือ
ว่ามาอยู่กรุงเทพแล้วคงจะหางานทำได้
ปัจจัยด้านของการว่างงานขาดการศึกษา
หรือมีการศึกษาที่ต่ำ

เพราะปัจจุบันเนี่ยผมเข้าใจว่ามีแล้ว

ครับครับอันนั้นโดยที่ผมสอบถามมาจาก
นางสาวผมยก เป็นชื่อสมมุตินะฮะบอกได้เหรอคะ
นางสาวซินอายุยี่สิบปี
ได้เล่าให้ฟังว่าตนเองเป็นคนจุดคือภาคไหนผมไม่ต้องพูด
เดี๋ยวจะหาว่าผมไปดูหมินนะครับ
ตนเองเป็นคนภาคที่ไหนที่หนึ่งในประเทศไทยแหละครับ
มีพี่น้องรวมสี่คนมีหญิงสามชายหนึ่ง
ตนเองเป็นพี่สาวคนโตมีอาชีพทำนามาโดยตลอด
ที่บ้านมีหนี้สินมากมายแต่ไม่ได้ทำงานเนื่องจาก

พ่อทำงานเลี้ยงครอบครัวเป็นหลักแต่เนื่องจากรายได้ไม่มากนัก
เจ็บป่วยมีหนี้สินทำให้มีรายรับพอกินไปวัน
ไม่สามารถส่งเสียให้เรียนหนังสือได้
ตนในฐานะพี่สาวคนโตจึงตัดสินใจเสียสละเพื่อครอบครัว
โดยเข้ามาขายบริการทางเพศเริ่มต้นไปทำงานที่
จุดๆปัจจุบันได้เข้ามาทำงานในกรุงเทพ
อันนี้เขาบอกสาเหตุไหมว่าทำไมถึงเลือกอาชีพนี้
ก็บอกแล้วไงว่าเขา เขาไม่ คือเขาลำบาก
เขาอะไรที่มันเร็ว
โอเค เร็วง่ายได้ เยอะ นะครับ ครับ มันไม่ง่ายหรอกครับนะแต่มันเร็ว
นะไอ้ง่ายถามถามผมในฐานะที่ผู้รู้ มันไม่ง่ายหรอกคุณชูวิทย์ก็เดินมาสมัคร
ถ้าพร้อมก็ทำเลยไม่ได้เหรอ คุณนิวครับ
การทำงานอย่างนี้ไม่ง่ายครับ
การที่ต้องไปอยู่หรือไปนอนกับคนที่ไม่ได้คุ้นเคยนะไปนอนกับแขกกับลูกค้าเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่าย
คือต้องทำใจ ไม่ใช่เรื่องง่ายเลยครับอันนี้ผมยืนยันได้
ข้อที่สี่ครับปัจจัยทางด้านความก้าวหน้า บางคนก็ทำกะว่าจะทำอาชีพนี้สักปีสองปีพอแล้ว นะ
แล้วก็จะไปทำอย่างอื่นคือพูดง่ายอยากได้เงินอยากได้ความก้าวหน้าโดยการที่ว่าจะเก็บเงินสักก้อนหนึ่ง ค่ะ
และอันสุดท้ายก็คือปัญหาความแตกแยกของครอบครัว
อันนี้คือปัจจัยสิ่งที่ทำให้คนเข้ามาอยู่ในวงจรนี้
ทีนี้ผมเสริมให้ก่อนที่จะจบรายการผู้คนก็อาจจะถามผม
รม รองอธิบดีกรมทรัพยากรน้ำบาดาลเหรอ
นั่นแหละครับน้ำบาดานบอกว่าแหมท่านจะอะไรอะ
ท่านเป็นสุภาพสตรีนะฮะท่านคงไม่รู้ท่านบอกจะส่งเจ้าหน้าที่ผู้ชาย
เข้าไปใช้บริการและแอบเอาน้ำ

เอาน้ำมาตรวจว่าเป็นน้ำปลาปลาหรือน้ำบาดาน
คืออย่างนี้ครับ น้ำปลาปลา ยังไงคะ
หมายความว่าสถานบริการต่างเหล่านี้ซึ่งอยู่ในกรุงเทพเนี่ย
สถานบริการต่างตั้งอยู่ในใจกลางกรุงเทพเนี่ย
เมื่อมีท่อน้ำปลาปลาผ่านแล้วเนี่ยเขาไม่ได้ให้ใช้น้ำบาดานได้

ทีนี้น้ำปลาปลาเนี่ยก็เมื่อกี้ผมบอกแล้วสิคุณ
คูณเนี่ย สามแสนลิตรต่อวัน คิดว่า

ประเมินสูง นะครับมันสูง
ก็เลยมีการลักลอบใช้น้ำบาดาน
เอาแม่น้ำบาดานขุดลงไปร้อยเมตรนะครับดูดน้ำขึ้นมานะ

ทางนี้ก็เห็นว่าความเสียหายเกิดขึ้นเพราะอะไรฮะ

เมื่อคุณใช้น้ำบาดานดูดขึ้นมาดินต่างก็จะซุด
บริเวณที่ในกรุงเทพหรือบริเวณที่เจริญ
มีน้ำปลาปลาไหลผ่านแล้วคุณก็ต้องใช้น้ำปลาปลา
แต่ปรากฏว่ามีการลักลอบแล้วก็บอกว่ามีเยอะด้วย
นะอันนี้ถ้าเกิดผมเนี่ยจะให้ข้อมูลเดี๋ยวก็จะหาว่าผมเนี่ยแหม
คือน้ำบาดานมันใช้เยอะเหรอครับ

ประหยัดน้ำปลาปลาก็เลยมาใช้บาดาน
ซึ่งสถานบริการถามว่าใช่ไหมใช้ไหมใช้

คิดว่าที่ที่ต้องใช้น้ำเยอะเขาก็ต้องมีวิธี

ถ้าพาผมไปสถานบริการไหนผมก็หลับตาแล้วผมไปชี้ได้เลยว่า

แต่ว่าไม่อยากจะไปใส่ร้ายใคร
บางคนก็เลิกใช้แล้วมาใช้น้ำปลาปลาแล้ว
ยอมจ่ายค่าใช้จ่ายตัวนี้เพราะว่ามีผลเสียกับ พื้นดินพื้นดินของ
ในบริเวณ กรุงเทพอย่างสูง นั้น
เพราะว่าพอดูดน้ำบาดานขึ้นมาเนี่ยดินมันซุด
นี่มันซุดดังนั้นสารบริการต่างเหล่านี้เนี่ย
ยังคงใช้น้ำบาดานอยู่ก็ปริมาณมากพอสมควร
ข้อมูลต่างผมก็พอมี
เผื่อเอาไว้ว่าท่านรองอธิบดีไม่มีข้อมูลมาขอจากผมได้
ยังมีอีกข้อมูลหลายส่วนเลยนะคะ

ก็มีบางคนเขาก็ไม่ได้ใช้แล้ว
เอาไปใช้น้ำปลาปลาแล้วแต่

เดือนนึงเนี่ยใช้ตั้งสามสี่แสนลิตรถ้ามีสักสิบที่
โอ้โหเป็นล้านล้านลิตรอะ นะฮะ ค่ะ
กรณีนี้ก็เลยเป็นกรณีที่ผมเอามาพูดคุยให้

สถานบริการที่มีการเกี่ยวข้องกับบริการทางเพศ
ทั้งหมดนี่มากมายครับและถ้าเกิดประเภทเดียวเนี่ย
ถ้าผมตีอย่างต่ำตัวเลขตีแบบต่ำยังหกหมื่นคน

และถ้าไปเกี่ยวข้องกับสารประเทศอื่น
ค้าบริการประเภทอื่นเนี่ยมันจะเป็นล้านไหม
แน่นอนค่ะก็มีผู้ที่เกี่ยวข้องเยอะ
มันก็ไม่ได้กระทบแค่ตัวบุคคลเท่านั้น

กระทบต่อเรื่องของทรัพยากรธรรมชาติอะไรไปอีก
วันนี้เนี่ยคุณชุวิตค่อนข้างแจกแจงได้อย่างชัดเจน
ใครดูไม่ทันเดี๋ยวไปดูย้อนหลังกันได้นะคะ
ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องราวที่ทำให้เราได้ตาสว่าง
คุณชุวิตแต่วันนี้หมดเวลาเราลากันอย่างนี้เลยนะ
ได้ครับ แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาตีแสกหน้ากันต่อนะคะ
คะ สวัสดีค่ะ ชูวิทย์ตี